เขาถึงถามว่าทำไมคนถึงถามกันเยอะว่าสรุปแล้ววันนี้ไปซิงคโปร์เขาไม่ให้
ไม่ให้ฉีดวัคซีนเลยนะ เขาไม่ได้ฉีดซีโนแวคเขาไม่ได้ให้เป็นวัคซีนแห่ง
ของชาติไม่ได้นับอยู่ในแบบว่าจำนวนโดสวัคซีนที่มีคนฉีดในประเทศ
วันนี้คนก็เลยถามว่าอ้าวถ้าสมมุติหลายประเทศเขาไม่ยอมรับซิโนแวค
แล้วทำไมประเทศไทยของเรายังจะสั่งซิโนแวคเข้ามาอีก
วันนี้คำตอบเรามีให้คุณแล้วนะฮะทาง แม่เก่งจังเลยถามเองตอบเอง.
มีคำตอบด้วย กรมควบคุมโรคอะเขาตอบมาแล้ว เขาตอบมาแล้วว่าทำไม
ประเทศไทยของเราถึงสั่งซิโนแวค เขาบอกเลยว่าที่เลือกซื้อซิโนแวค อะเล่าเลย
เพราะยังมีประสิทธิภาพป้องกันการป่วยรุนแรงและตายได้
และเป็นตัวที่ซื้อแล้วเขามีของส่งให้ อ๋อเหตุผลนี้
ส่วนตัวอื่นยังต้องรอวันนี้ผู้อำนวยการกองควบคุมโรค
แล้วก็ภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินในกรมควบคุมโรคเขากล่าวถึงคำถามว่า
คนเนี่ยก็ไปถามกันเยอะเหลือเกินว่าทำไมเราต้องสั่งวัคซีนซิโนแวคซิโนแวคซิโนแวคเนี่ย
ทั้งที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มั่นใจในประสิทธิภาพนะฮะว่าการเลือกมาใช้เนี่ย
มันมีผลวิจัยมีข้อความที่พิมพ์ออกมาแล้วมีตัวเลขหลายตัวเหมือนกันที่แบบว่า
เขาเขาไม่ป้องกันอะค่ะเขาบอกว่าการป้องกันผู้ป่วยเนี่ย
ก็น้อยอาจจะไม่สูงประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่การป้องกันเสียชีวิตอาจ
และคือการป่วยนอนโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกไอซีโนแวคเนี่ย ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่การใช้จริงเนี่ยต้องมาดูด้วยว่าแต่ละที่ใช้หลายประเทศเนี่ย
จีนควบคุมการระบาดได้ดีเนี่ยเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่าอ้าว
จะมาบอกว่าซิโนแวคไม่ดียังไงอินโดนีเซียก็ใช้ แต่ว่ามีข่าวว่าคุณหมอเสียชีวิตไปหลายร้อยคนเลยนะคะ
เขาก็เนี่ยคือคำตอบที่เขาตอบมาว่าจริงแล้วที่เรายังต้องสั่งซีโนแวคอยู่เพราะว่า
มันเป็นวัคซีนเดียวที่แบบว่าเราสั่งปุ๊บแล้วเขามีของส่งให้เราเลย
ก็เป็นเหตุผล ฮะต้องหัวเราะทำไมอะ
นี่คือเขาตอบมาอย่างนี้แล้วเธอจะตอบยังไงล่ะก็เขาตอบว่า
ที่เราสั่งซิโนแวคเพราะยังมีประสิทธิภาพ
โอเคล่ะเราเข้าใจป้องกันความป่วยรุนแรง
เวลาที่คุณป่วยรุนแรงมันป้องกันได้ถึง
แล้วก็ป้องกันการตายได้

คือสั่งไปแล้วที่เราจะซื้อแล้วเขามีส่งเลย
คือ ซิโนแวค

ไม่รู้ไงอันนั้นอันนั้นคืออันนั้นคือเราสั่งซื้อจากที่อื่น
อยู่ในเมืองไทยอะอันนั้นผลิตในเมืองไทย

ถามหนูไม่ได้มีคำตอบเห็นไหม

นึกออกป่ะแล้วก็จะปั่นปั่นปั่นปั่นขึ้นระหว่างปุ๊บ

แล้วเนี่ยอันนี้ได้เชื้อเราเหมือนกันแล้วนะ นี่ ใช่สิ

เมื่อก่อนคุณแม่ต้องรอพี่หนุ่มชงมาให้ใช่ไหม